พี่ส้มเช้งสามช่าค่ะวันก่อนเราเห็นบินไปเกาหลีค่ะ
ก็เลยแบบไปส่องพี่ส้มเช้งไปทำศัยกรรมหรือเปล่า
เหมือนเราแบบว่าทายถูกทายแม่นนะคะ
พี่ส้มเช้งแกไปเสริมความงามมาจริง
อัดคลิปเลยนะคะบอกเมื่อเช้านี้ว่าเหตุผลที่ตั้งใจบินไปเกาหลีรอบนี้
ก็เพราะว่าติดใจการทำศัยกรรมนี่แหละค่ะ
แต่เอาดีนะคะพี่ส้มเชงเขาก็ไม่ได้ทำสุ่มสี่สุ่มห้านะคะ
เหตุผลที่ทำอยู่เรื่อยเนี่ยก็ว่าต้องการแก้ไขจุดที่บกพร่องบนใบหน้า
แล้วก็มีคนถามนะคะใครที่ถามมาบอกว่า
เนี่ยส้มเช้งเสพติดศัยกรรมหรือเปล่าเห็นทำหน้าตลอด
งานนี้พี่ส้มเชงเขามีคำตอบส่งตรงมาจากเกาหลีเลยจ้าฟังหน่อยจ้า
เคยทำแล้วไม่ใช่เหรอคะศัลยกรรม ติดศัลยกรรมแล้วมั้ง
อืม ติดค่ะ ติดใจค่ะ ติดใจค่ะ
เห็นไหมคะทุกคนนี่ ตรงนี้ ตรงนี้คือส้มเนี่ยล้มตกเก้าอี้ค่ะ
ตอนสามขวบเนื้อล่างกับเนื้อบนเนี่ยไม่ติดกันนะคะ
แยกกันคนละส่วน มันก็เลยมีปัญหาตอนที่เราอายุเยอะนะคะ
แล้วตรงนี้ นี่ค่ะ เห็นเป็นร่องเป็นก้อนเห็นไหมครับ
ตุ๋ยออกมาเลย ด้านนี้ก็มีค่ะ นี่เห็นไหมคะ
แต่ว่ามันยังน้อยกว่าด้านนี้ด้านนี้หนักเลย
เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ หลังจากทำไอ้สองร่องเนี้ยกับไอ้หนึ่งก้อน
กับไอ้รอยแหว่งตรงนี้มันจะดีขึ้นขนาดไหน
เจนไหมคะคุณผู้ชมพี่ส้มเขาชี้แจงเลยนะคะ
ว่าการทางสถานการณ์เนี่ยก็คือแก้ไขในบางจุด
ที่อาจจะแบบว่าเกิดจากการใช้งานมานานแล้วก็ตามอายุของเราด้วยนะคะ
ดังนั้นก็อย่าไปว่าเลยคุณผู้ชมถ้าเรามั่นใจก็ทำไปนะคะ
แต่ว่าดูคลิปจากพี่ส้มแล้วก็มาจับหน้าตัวเองเหมือนกัน

ก็มีหลายจุดเหมือนกันนะคะก็เป็นความเขาเรียกอะไรแล้วแต่บุคคลเนาะ
ความสุขแล้วก็ความมั่นใจของแต่ละคน

ทำแล้วมันสวยขึ้นจริงๆนะที่สำคัญต้องปลอดภัยด้วยละกันนะคะ